คุณผู้ชมคะช่วงสักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยเราได้มีการนำเสนอคลิปข่าวคลิปหนึ่งค่ะ
ส่งตรงมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนมาบอกว่า
คืออบตโคกโคเท่าเนี่ยที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเทคอนกรีตทับถนนเดิมสูงกว่าพื้น
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยขับรถเข้าบ้านไม่ได้ต้องจอดรถอยู่ข้างถนน
แล้วเขาก็ตั้งคำถามว่าถ้ารถโดนเฉียวหรือโดนขโมยเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่ายังทำไม่เสร็จคือชาวบ้านคิดว่าทำถนนเสร็จแล้ว
ล่าสุดเขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะเดี๋ยวฟังหน่อยนะคะว่าคำชี้แจงเนี่ยเป็นอย่างไร
คนที่ออกมาชี้แจงก็คือนายวีรวัตรกริจวงเป็นผู้อำนวยการกองช่างอบตโคกโขด
ช่านะคะสุดท้ายนี่พาผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีลงดูพื้นที่ที่มีการโพสต์นะคะ
เขาชี้แจงบอกว่าความจริงแล้วถนนเส้นนี้เนี่ย
ระยะเวลาการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จตามสัญญาที่มีการกล่าวอ้างกันในโลกโซเชียลนะคะ
ข้อที่จริงก็คือผู้รับจ้างได้ทำสัญญาไว้เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้า
และกำหนดส่งมอบงานภายในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้า
โดยทางผู้รับจ้างได้เริ่มเข้ามาเทแผงคอนกรีตชุดแรกเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม
ซึ่งการเทคอนกรีตต้องเทต่อเนื่องจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายน
ก็ได้เทแผงสุดท้ายจากนั้นต้องรอในการบ่มตัวของคอนกรีต
อีก ยี่สิบแปด วันคือมันมีช่วงเวลามันมีไทม์ไลน์ของมันเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่ว่าเทแล้วเออเทเลยแล้วจะเสร็จนะคะ
ซึ่งช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยจริงแล้วจะยังใช้ถนนไม่ได้นะ
ต้องรอให้มันบ่มเพาะให้มันเซ็ตตัว
ไม่งั้นจะเกิดปัญหาแตกร้าว
การขยับตัวของคอนกรีตที่ยังไม่เซ็ตตัว
จะสร้างปัญหาให้กับผู้รับจ้าง
เพราะยังไม่ได้มีการส่งมอบงาน
แต่ชาวบ้านจะขอใช้งานก่อน

นำรถมาวิ่งก่อนทำให้เกิดปัญหาแบบนี้
คุณผู้ชมเขาชี้แจงมาแบบนี้นะคะ

ฟังผอกองช่างที่อบตโคโกเท่าชี้แจงหน่อยค่ะ
ผู้ที่ใช้ถนนเนี่ยจะต้องไม่ใช้ถนน

การ ขยับตัวของเนื้อคอนกรีตที่ยังไม่แห้งตัวเนี่ย

ตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยจะขอใช้ก่อน
ซึ่ง มาเปิดใช้กันโดยที่ว่าไม่ไม่ไม่นั่นเลยเนี่ย
แล้วก็ มันก็เลยเกิดปัญหาการเกิดร้าว

ก็มีมีรอยร้าวเป็นบางส่วนแล้วครับ
ผู้ที่ ใช้ใช้ ถนนเนี่ย จะต้องไม่ใช้อืม ผอ. กองช่างยังบอกต่อนะคะ
บอกว่าตอนนี้สิ่งที่กังวลที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม
ค่ะพอชาวบ้านเข้ามาใช้งานก่อนแล้ว

เพราะฉะนั้นการบ่มเพาะการเซ็ตตัวของคอนกรีต

มันก็จะเกิดรอยร้าวแล้วมันแก้ไขยากอะ
ส่วนในการยกถนนขึ้นมาสูง

เพราะบริเวณนี้น้ำท่วมมาก่อนน้ำท่วมซ้ำซาก
เพื่อให้ชาวบ้านใช้งานแบบสะดวกสัญจรไปมา
ก็เลยต้องมีการยกถนนให้สูงขึ้น
ช่วงก่อสร้างก็เข้าใจว่าชาวบ้าน
มีความยากลำบากในการขึ้นลงอันนี้ก็เข้าใจ
ถนนเส้นนี้จะทยอยซ่อมจนถึงสุดถนนเก่า
ถ้าหลีกเลี่ยงในการใช้เส้นทางนี้ได้
อยากให้เลี่ยงไปก่อนไม่ใช่ว่าจะใช้กันแบบอย่างเดียวเลยนะคะ
พอเกิดปัญหามีรอยร้าวก็มาว่ากันทีหลัง

ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันด้วยถ้าทำแล้วยังไม่เสร็จ
อย่าเอารถพลิกอัพรถใหญ่ขึ้นไปวิ่ง
โดยเฉพาะรถหกล้อเพราะยังไงมันก็พัง
เพราะไอ้คอนกรีตมันต้องใช้ระยะเวลาในการเซ็ตตัว

ใช่ไหมคะอบตชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
เราก็นำเสนอข่าวทั้งสองฝ่ายค่ะ